ต่อที่จังหวัดบุรีรำนะครับวัยรุ่นสองกลุ่มเขาก็ไปเที่ยวเขื่อนกัน
ตามภาษาวัยรุ่นอายุสักสิบสามถึงสิบห้าปีได้แป๊บเดียวคำเมนต์กัน
ยกพวกตีกันห้าสิบกว่าคนมีดปืนระเบิดมาครบ
วิ่งไล่แทงกันอะนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ดูสิฮะดูเอาแล้วกันครับ อืมไม่คิดถึงชีวิตตัวเองกันเลยนะฮะ
มีคนเขาถ่ายเอาไว้ได้ในคลิปต่างนานาเนี่ยครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะเขาถ่ายคลิปเอาคลิปวัยรุ่นหลายสิบคนนับนับดูกับห้าสิบกว่าคนได้นี่แหละนะ

ยกพวกตีกันพร้อมข้อความระบุว่า
แฮชแท็กบุรีรำดินแดนนักรบแฮชแท็กยกพวกตีกันเหตุเกิดที่ถนนใต้เขื่อนลำนางรองโนนดินแดง
มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะส่วนใหญ่ก็โอ้โหต่อว่าถึงพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้
นะเพราะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าที่เกิดเหตุมันคือบริเวณถนนด้านล่างเขื่อนลำนางรอง
นะตำบลโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็บันทึกคลิปเขาบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มที่ยกพวกตีกันอะ
มีอาวุธเยอะเลยนะท่อนไม้เหล็กแหลมมีดไล่ฟันไล่แทงกัน
ปลาขวดแก้วใส่กันเอาปืนไล่ยิงกันเอาระเบิดปิงปองปลาใส่กัน
เสียงดังสนั่นตุ้มตามตุ้มตามไปหมดชาวบ้านก็ตกอกตกใจ
กลัวจะโดนลูกหลงนะฮะ นะมีวัยรุ่นบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หนึ่งคนถูกเศษขวดแก้วบาด
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เอง ล่าสุดร้อยตำรวจเอกกังวานกรวยสวัสดิ์นะฮะ
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพนดินแดงพร้อมกับตำรวจสายตรวจลงพื้นที่ไปจุดที่
วัยรุ่นทะเลาะกันนะฮะก็มันมีท่อนไม้ท่อนเหล็กก้อนหินเศษขวดต่างๆระเบิดเนี่ย
ตกอยู่เกลือนไปหมดเลยนะแล้วก็เก็บทั้งหมดทั้งมวลเป็นหลักฐาน
ส่งให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเบื้องต้นเนี่ย
พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ย
กลุ่มที่มาเนี่ยมันมีกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนที่ยกพวกตีกัน
มีทั้งคนในพื้นที่โนนดินแดงกับ พื้นที่ของอำเภอละหารทราย
ก็ไปคนละกลุ่มแล้วไปเที่ยวเขื่อนกัน
ไปคนละกลุ่มมองหน้ากันเขม่นกันไม่พอใจกัน
ยกพวกตีกันตามที่ปรากฏในคลิปเลยครับ
เหตุผลไม่มีอะไรมากมายแค่คำเมนต์กันเฉย
ตอนนี้ยังไม่มีใครไปแจ้งความใดทั้งสิ้น
ด้านสารวัตรนักเรียนเขาบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มนักเรียนอายุสัก สิบสามถึงสิบห้า ปีไปเที่ยวกัน
นั่งดื่มกินสังสรรค์กันริมเขื่อนครับ
กระทั่งตกเย็นวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าว
รวมกันห้าสิบคนก่อเหตุยกพวกตีกันถนนด้านล่างเขื่อน

แล้วก็สารวัตรนักเรียนก็พยายามตะโกนห้ามปรามแล้ว
แต่ว่าไม่มีใครเชื่อเลยเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นมีอาวุธครบมือครับ

ก็เลยไม่กล้าเข้าไปเพราะจะกลัวจะโดนลูกหลงนะฮะ
ก็เลยจึงอยากจะให้แจ้งเหตุนี้ไปทางตำรวจนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอแจ้งไปปุ๊บไม่นานกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็สลายตัวไป
ล่าสุดยังไม่มีคนเจ็บหรือผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความแต่อย่างใด
แต่ก็เอามาให้เป็นอุทาหรณ์นะครับน้องเยาวชนนะ
ระวังการก่อเหตุแบบนี้อาจจะสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองก็เป็นได้นะครับ ค่ะ